มีเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
มีผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเขาขับแท็กซี่
แต่ดันขับแท็กซี่ออกมาตอนประมาณเที่ยงคืนสี่นาทีค่ะ
ซึ่งแน่นอนมันคือเวลาของเคอร์ฟิลล์

จับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปไว้ที่ห้องขังที่สพค่ะ
แต่ปรากฏว่าจับไปขังช่วงเที่ยงคืนกว่าใช่ไหมคะ
เช้าประมาณสักเจ็ดโมงเขาหายใจติดขัด
เริ่มหายใจไม่สะดวกหายใจไม่ออก
รีบโทรหาโรงพยาบาลให้มารับตัวไปรักษา
จนกระทั่งแปดโมงเช้าค่ะทางโรงพยาบาลโทรกลับมาบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตแล้วนะคะ

อาการหายใจติดขัดหายใจไม่ออกนี่เขาเสียชีวิตเพราะโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้ไปตรวจแล้วปรากฏว่าผลเป็นลบ
แต่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ
ตำรวจภูทรศรีรัตนาจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ไม่คาดคิดสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคนจริง
เขาก็ออกตรวจตามจุดปกตินะคะ
แล้วก็ไปเจอนายสัญญาประทุมวงวัย สี่สิบหก ปี ชาวอำเภอศรีรัตนะนี่แหละ
ขับแท็กซี่สีชมพูขาวหมายเลขทะเบียนห้าหกสี่หนึ่งกทมออกมาจากบ้านอะ
ตอนเที่ยงคืนห้านาทีอะค่ะ
ซึ่งมันผิดกฎหมายพรกรฉุกเฉินก็เลยต้องเข้าไปจับกลุ่มไว้
แล้วก็พาเขาไปควบคุมตัวที่สพศรีรัตนะจนเช้านะคะ
จับได้เที่ยงคืนวันที่หก เช้าวันที่เจ็ดมา
ตำรวจที่อยู่เวรไปตรวจสอบปรากฏว่าเขามีอาการหายใจไม่สะดวก

เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบแจ้งโรงพยาบาลศรีรัตนะให้มารับตัวไปรักษาตอนเจ็ดโมงสิบนาที
แล้วก็อย่างที่บอกพอแปดโมงเช้าปุ๊บ
โรงพยาบาลโทรมาบอกว่านายสัญญาเสียชีวิตแล้ว
เรื่องนี้ก็ต้องไปถามข้อเท็จจริงกันหน่อยว่าอยู่ในห้องคุมขังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
หรือว่าเขาเสียชีวิตเพราะว่าโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
พันตำรวจเอกวิเชียรอุปมัยผู้กำกับการสภรัตนะก็ออกมาบอกนะคะว่า
คือเราแค่คุมขังตามพรกรฉุกเฉิน
เราไม่ได้มีการทำอะไรผู้ต้องขังเลย
แต่ที่ต้องจับเป็นเพราะว่าเขาออกมาในเวลาต้องห้าม
ถูกจับได้ที่บริเวณตู้ยามศรีรัตนะ
ก็เลยต้องนำตัวส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็ให้ดำเนินคดี
แต่ก็คือเอาไว้ที่ห้องขังก่อนก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องเศร้านี้ขึ้น
พอเราถามไปทางคุณหมอนะคะนายแพทย์วรวุฒิชื่นตา
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสเกต
เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าจริงแล้วหมอทุกคนก็ตั้งข้อสงสัย
เบื้องต้นแหละว่าเป็นโควิดสิบเก้าแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่พอเอาตัวอย่างไปตรวจแล้วเนี่ยนะคะปรากฏว่าผลเป็นลบ

เพราะฉะนั้นทั้งตำรวจทั้งคุณหมอพยาบาลที่ดูแลรักษาเขา
แล้วก็ครอบครัวที่เขามาเยี่ยมมากินข่งกินข่าวด้วยกันอะไรอย่างนี้

แต่ทีนี้เราก็สงสัยว่าเอาแล้วเขาเสียชีวิตจากอะไร

คุณหมอบอกว่าน่าจะเสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ
เพราะได้ข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ตายเพิ่งจะดื่มสุรามาด้วย ครับ